วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางไปที่บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เพื่อไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้คนค่อนข้างเยอะ

ไปติดตามบรรยากาศกับคุณยุธยาตุ้มมี

มีประชาชนต่างทยอยเดินทาง
มาที่บริเวณท้องสนามหลวงจำนวนมากนะครับ
เพื่อที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แม้ว่าทุกคนจะรอนานแต่ก็ไม่ย่อท้อครับ
ที่มารอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ได้เข้าทางประตูวิเศษชัยศรีพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

หลังหมดเวลาเยี่ยมชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือวัดพระแก้วของนักท่องเที่ยวนะครับ
ซึ่งได้เริ่มเปิดในเวลา สิบหกนาฬิกา
จากเดิมที่ประชาชนจะต้องเดินเข้าประตูมณีนพรัช
เพื่อเข้าไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ซึ่งจะทำให้เดินเข้าไปใกล้ขึ้นกว่าเดิมครับ
โดยประชาชนที่มาเฝ้ารอต่างรู้สึกทราบซึ้ง
ที่กำลังจะได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าหลังรอมานานหลายชั่วโมง

ทรงทำเพื่อประชาชนมานานมาก
อย่างเช่นนางกิ่งวิรินกาญจนจิราทิพย์

เพื่อตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
โดยเข้าแถวตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
ต้องต่อแถวนานกว่า แปด ชั่วโมง แต่ก็ไม่ย่อท้อนะครับ
ส่วนนางภูมิมารินพันอุบลอายุ หกสิบสาม ปี
ประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็บอกว่าเข้าแถวรอนานมากแต่ก็ไม่รู้สึกท้อ

พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้ครับ
เดิน อ๋อไม่ไม่ไม่เหนื่อยค่ะ มาเคารพค่ะ ค่ะเป็นพระเจ้าที่ดี
ขณะที่นางสาวปวริศรนุ่มปลางอายุ สามสิบ ปี
ชาวจังหวัดตากนะครับบอกว่าเข้าแถวรอตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา

เพราะตั้งใจจะมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ

เป็นคนจังหวัดตากค่ะแต่ทำงานที่กรุงเทพค่ะ
ก็คือเดินทางมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ
ก็คือรอเข้าแถวรอตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะ
ก็มีรู้สึกเหนื่อยค่ะแล้วก็ร้อนด้วย
แล้วก็มาด้วยใจอะค่ะก็ยังอดทนอยู่ค่ะ
ในหลวงท่านเป็น ตัวอย่างที่ดีนะคะยิ่งกับประชาชนรุ่นใหม่
ก็ยิ่งต้องดูแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชน
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์สอน
คือเราสามารถนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ส่วนความคืบหน้าสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครนะครับ
ได้เข้าไปปรับพื้นที่ทางตอนเหนือของท้องสนามหลวง

ขณะนี้พนักงานได้บดอัดพื้นดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าจะสามารถลาดยางมะตอยได้ในคืนนี้

แล้วก็จะพยายามเร่งให้แล้วเสร็จภายในวันอาทิตย์นี้เพื่อ
เพื่อพร้อมเปิดใช้งานในวันจันทร์นี้ครับ
โดยบริเวณท้องสนามหลวงตลอดทั้งวันวันนี้นะครับ
ถือได้ว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แม้ว่าจะมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีการซ้อมพิธีรับพระราชทานปริญญบัติ
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ตามครับ

รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวงครับ